มันคือดวงตาของแม่ตะเคียน

ช่วยเอาฉันขึ้นจากน้ำทีฉันหนาวปรากฏเจอต่อไม้ตะเคียนจริง
พอเอาขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็มีคนมาถ่ายรูปก็ได้ภาพนี้ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยมันคือตาอสูรคุณผู้ชมลองช่วยกันดูหน่อยนะ
คุณผู้ชมอาจจะงงว่าโทษนะคะดูตรงไหน ข้างบนนู้นใช่ไหม
ข้างบนข้างบนเดี๋ยวเราวงให้เราวงให้ จุดส้มส้มด้านบนเห็นไหมคะ
เขาบอกตรงนั้นน่ะ มันคือตัวต้นไม้อะแล้วมันมีไฟอะไรอะ
มันไม่มีไฟอะไรเลยนะ หิ่งห้อยจะแบบแสงสว่างขนาดนี้เลยเหรอ หิ่งห้อยเปล่า
อยู่เป็นคู่เหมือนดวงตาเนี่ยชาวบ้านบอกอู้ตาแม่ตะเคียน
เพราะมันอยู่บนต่อไม้ตะเคียนไง อ๋อเขาเชื่อแบบนั้น
แต่บางคนบอกไม่นี่ตาอสูร
คือที่ฉันก็ไม่เคยเห็นนะคะทั้งแม่ตะเคียนแล้วก็อสูรเลย
ไม่รู้ว่าตามันเป็นยังไงอะค่ะ แต่คุณเล่าได้อารมณ์มากครับ
แล้วยังไงต่อฮะ คือตอตะเคียนนี้เนี่ยนะคะ
อยู่ที่ตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เราไปคุยกับคุณศรีนวลนะคะเธอเป็นเจ้าของที่ดินเธออายุห้าสิบสี่ปี
คุณศรีนวลบอกว่า คือตอนนั้นเนี่ยเธอจ้างคนขับรถไถมาปรับที่ดินริมคลอง
เพราะว่าจะทำไร่แล้วคนขับรถไถมาปรับที่ดินเสร็จปุ๊บเขาก็มีการนอนพัก
อืม ตะเคียนเข้าฝันคนขับรถไถคุณ เจ้าแม่ตะเคียนมาบอก
เอาต่อตะเคียนขึ้นจากน้ำแล้วมาวางไว้ริมคลองให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวฉันมาให้โชคแล้วเขาบอกว่าโดยรอบรอบเนี่ย
มีหญิงชายแต่งกายด้วยชุดสมัยโบราณส่งเสียงเจ้ยแจ้วดังลั่นคลองเลย
ในฝัน ในฝันตกใจตื่นขึ้นมาไหนลองสำรวจดูซิมันมีไหม
เอ้าเจอจริงเจอต่อตะเคียนนี้อยู่ในน้ำ
อยู่ในคลองจริงจริงค่ะก็เลยมาปรึกษากับคุณศรีนวล
เลยบอกอะงั้นยกขึ้นมาเลย
เข้าฝันเข้าฝันคนขับรถว่าอยากขึ้นให้เอาแกขึ้นหน่อย
แกอยากขึ้นจากจากตรงนั้นน่ะแล้วถ้าขึ้นได้ก็อย่าเอาไปที่ไหน
เอาไว้ที่เดิม แต่ทีนี้ก็คิดว่ามันในในฝันมันเป็นแค่รากเล็กเนาะ
แต่พอไปเจอจริงมันเป็นต่อใหญ่ทีนี้ก็ไม่มีความสามารถเอาขึ้นได้
ก็เลยพึ่งรถแมคโครเอารถแมคโครมายกขึ้น
จากที่เอาขึ้นแล้วเนี่ยเราจะเอาไปไว้ที่ไหนพี่ ท่านบอกว่าท่านไม่ไปที่ไหนจะอยู่ที่เดิม
หลายคนบอกนางตะเคียนไม่ดุใจดีเพราะปะแป้งทุกวัน
มีคนเอาแป้งไปปะนี่ล่าสุดชาวบ้านไปแล้วนะคะไม่กงไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ
ไปขอโชคขอลาบหน่อยดีกว่าแต่หลายคนบอกตะลึง
ตะลึงกับความใหญ่โตของตอตะเคียนนี้มากมากเลยถึงแม้จะไม่ได้มีการวัดเนี่ย
แต่เขาบอกว่าน่าจะมีเจ็ดคนโอบอยู่นะ ส่วนรูปที่ถ่ายเนี่ยเขาบอกว่าวันเกิดเหตุ
ไม่มีแสงอะไรเลยนอกจากแสงเทียนที่อยู่ตรงด้านล่าง
ตรงพื้นนะคะ ส่วนไอ้ที่เป็นปรากฏดวงไฟสองดวงด้านบนเนี่ย
คือไม่มีใครไปจุดไฟไม่ได้มีใครไปทำอะไรตรงนั้นเลยนะ
ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้คุณศรีนวลเจ้าของพื้นที่เองบอกว่า
เธอก็ขอเหมือนกันโชคลาภอะก็เขาบอกว่าถ้ายกขึ้นมาวางไว้ริมคลอง
เขาจะให้ให้โชคให้ลาบไงเธอก็ขอเหมือนกันเธอบอกเลยนะว่า
ถ้าให้ลาบเธอจริงเธอจะมุงหลังคาและจ้างลิเกเล่นแก้บนถึงคืนเลย
ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลย ฝั่งความเชื่อบอกว่าเป็นตาอาสูรกับตาแม่ตะเคียน
ไม่มีใครไปจุดไฟข้างบนเลยจริง
ฟังอาจารย์เจตหน่อยดีกว่านะคะอันนี้เป็นฝั่งวิทยาศาสตร์นะคุณผู้ชม
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกว่า
ไม่ใช่ทั้งตาอสูรและตาตะเคียนหรอกครับ

ซึ่งมันจะหักเหจากไหนล่ะอาจารย์เจต

คุณเห็นเทียนสองเล่มที่จุดอยู่ข้างล่างไหม

มันสะท้อนกับเลนกล้องแล้วหักเหแสงขึ้นไปข้างบนเป็นแสงแฟลร์

จะเท่ากันกับตัวของเทียนสองเล่มที่เขาจุดด้านล่างพอดีครับ ก็คาดว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นลักษณะของแสง flare ที่เกิดการสะท้อนขึ้นนะครับ จากเรื่องของเทียนนั่นนะครับ ไปผ่านทางด้านของเลนส์ที่ใช้ถ่ายรูปครับ แล้วก็แสง flare ที่เกิดด้วยความบังเอิญ

ทำให้ดูแล้วเหมือนกับสัตว์เป็นใบหน้า
หรือความเป็นของ สิ่งที่

ล่าสุดคุณศรีนวลเจ้าของที่ดินบอกว่า
คนที่ถ่ายรูปนี้ได้คือลูกเขยเธอเอง
ลูกเขยชาวต่างชาติอืมพอไปถามเขาก็ยืนยันนะว่า
ออตอนถ่ายรูปอะไม่ได้ใช้แสงแฟลชเลย อ๋ออืม
ใช่มันไม่ใช่แสงแฟลชมันคือแสงแฟลร์
การหักเหแสงนะคะ แล้วเขาบอกว่าก็ใต้ตอตะเคียนก็มีเทียนสองเล่มที่จุดเอาไว้นั่นแหละ
ตัวลูกเขยเองด้วยความที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ
เขาก็บอกเขาก็ไม่ได้เชื่อเรื่องลี้ลับอะไรหรอกแต่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
คือเขาก็ตีความกันไปตามวิจารณญาณตามมุมมองตามความเชื่อของเขานั่นแหละ
ส่วนตัวเธอเองเธอบอกว่าอะเธอถือคติไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพื่อความสบายใจ
เธอก็เลยทำพิธีตั้งขันห้าบูชาแต่ที่แน่ที่เธอลุ้นอยู่เนี่ย
คือจะสมหวังไหม ก็เดี๋ยวลุ้นกัน สิบหก มีนา
สมหวังปุ๊บลิเกมาเลยนะหนึ่งคืน ผมก็จะร่วมลุ้นไปด้วย นะฮะนะคะ
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลครับ อืม